กรณีหนึ่งที่ได้โปรยกันเอาไว้เรื่องของสามีโหด
ซ้อมภรรยาจนถึงขั้นเสียชีวิตที่จังหวัดสตูน
ล่าสุดเขาบอกว่าสามีโหดรายนี้ติดต่อมาทางคุณพ่อ
บอกว่าเดี๋ยวขอทำใจก่อน

แล้วจะมามอบตัวเร็วนี้ค่ะ
จากกรณีนางสาวสุกัญญาบินหมัดอาจอายุ ยี่สิบแปด ปี
ชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลบ้านควนอำเภอเมืองจังหวัดสตูน
ถูกสามีก็คือนายธนพัฒน์หรือศักดิ์ชัยสงวนเขียว
อายุยี่สิบแปดปีเนี่ยซ้อมจนเสียชีวิต
เมื่อวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมา

จนทางด้านตำรวจสภเมืองสตูนออกหมายจับ
แล้วก็พยายามกดดันทุกทางให้ออกมามอบตัวนะคะ

เขาก็แชร์ข้อความระหว่างนายธนพัฒน์ที่คุยกับเพื่อน

แล้วจะอธิบายให้รู้ถึงความจริง
โดยมีการโทรศัพท์บอกพ่อแล้วว่าจะเข้ามอบตัววันไหนนะคะ
คือเขามีกระแสข่าวออกมาบอกว่า
ผู้ก่อเหตุนายธนพัฒน์คนนี้เนี่ย

เป็นคนที่รู้จักกันดีอะไรอย่างนี้
ก็เลยอาจจะยากหน่อยในการตามตัว
ก็เลยต้องใช้โลกโซเชียลช่วยด้วยในการกดดันอีกทางนึงนะคะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ล่าสุดเลยเนี่ย
ทีมข่าวเราไปที่บ้านพ่อนายธนพัฒน์

ตำบลคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูน

หรือว่านายธนพัฒน์ที่นั่งอยู่หน้าบ้านเนี่ยนะคะ

เล่าให้ฟังบอกว่าทั้งคู่เนี่ย
สามีภรรยาคู่นี้เขาอยู่กินกันมานับสิบปีแล้ว
มีเรื่องระหองระแหงอะไรกันมาตลอดค่ะ

เนี่ยทนไปเลยเพราะว่าสงสารลูกสะพ้าย

แต่น้องเมย์ยืนยันว่าจะอยู่เพราะว่ารักกัน
ตายเลยแหละว่าอย่างนั้นนะคะ

ตบตีจนแม่ต้องพาน้องเมย์หนี

ของวันที่สิบสองมกราคม
ทนโทรมาหาบอกว่าจะเข้ามอบตัวค่ะ
แต่ขอเวลาพักใจ สี่ถึงห้า วันค่ะ

ให้เข้ามอบตัวกับตำรวจเองนะคะ

นำร่างน้องเมย์กลับมาที่บ้านเลขที่ สามหนึ่งสอง หมู่หนึ่ง ตำบลบ้านควน อำเภอเมือง
ซึ่งเป็นบ้านญาติของน้องเมย์ค่ะ
เพื่อนำมาอาบน้ำศพแล้วก็ทำพิธีฝัง
ประเพณีทางศาสนาอิสลาม

เศร้าเสียใจของทั้งแม่แล้วก็ญาติพี่น้องนะคะ
ญาติของน้องเมย์ที่นำศพไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลสงขลานครินบอกว่า
หลังจากผ่าร่างของน้องเมย์หมอที่ตรวจพิสูจน์บอกว่า
ซี่โครงก็หักทั้งสองข้าง ปอดและม้ามก็ช้ำ
ตับก็แตกค่ะลำคอก็มีรอยถูกบีบด้วย
อย่างไรก็ตามทางญาติเนี่ยเร่งนำศพมาชำระร่างกายแล้วก็ต้องรีบฝังด้วยนะคะ
เพราะว่าเลยเวลามาหลายชั่วโมงแล้ว
ก็มีทั้งญาติและเพื่อนมาร่วมไว้อาลัย
แล้วก็ส่งน้องเมย์เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
เดี๋ยวเรื่องทางคดีจะมามอบตัวเมื่อไหร่ยังไง
เดี๋ยวเราต้องตามเรื่องนี้ต่อเนื่องนะคะ
คือคนรักกันเนอะอยากให้รักกันจนแก่แล้วก็ตายไปด้วยกัน
ไม่ใช่รักกันแล้วตายกันแบบนี้นะ